ทำเอาตั๋วทั้งหมดที่จัดที่ราชมังคลานะสองรอบรอบละ หกพัน ใบนะ รวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่น ใบ
ขายหมดเกลี้ยงแบบเหลือเชื่อคุณผู้ชมนะคะจอคนที่จองคิวแรกเนี่ยคือมาตั้งแต่ สิบโมงเช้าเมื่อวานนี้
ในวันที่เก้าถึงสิบกุมภาพันธ์อย่างไรไปฟังแบบสดใหม่ก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ
รู้สึกว่า หลายๆคนไปข้ามคืนนะฮะแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เรา ดีใจมันมันตื้นตันมันตื้นตันจริงๆขอบคุณจริงๆขอบคุณจากหัวใจกับพวกเราห้าคนเลยครับ
ถ้าถ้าจะให้ดีก็อยากให้เต็มได้มากที่สุดมันจะน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเราแล้วก็ทุกๆคน
พี่ตูนจะแบบว่าพูดแบบว่าเบาๆเผื่อออมเสียงเอาไว้ใช้ในคอนเสิร์ตจริงวันที่ เก้าถึงสิบ กุมภาพันธ์กุมภาพันธ์นี้ห้ามพลาดจริงๆนะคะ
ขอให้ไม่มีความสุขอะไรแบบนี้เลย

ถ้าคุณเป็นแฟนคลับของพี่ตูนตัวจริง

อันนี้ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
คือตอนนี้มันมีทั้งกระแสในด้านดีกับกระแสในด้านลบนะ
หลังจากที่มีการเปิดการขายตัวบัตรคอนเสิร์ตของพี่ตูนออกมา

ที่มีคนวิ่งสวนทางขึ้นบันไดเลื่อน
นี่อาจจะเป็นกระแสดราม่าต่อไปในอนาคตก็ได้

ตอนเช้าตื่นมาใส่บาทเลยนะคะ
ที่เป็นภาพของบรรดาแฟนคลับที่เขาแชร์ลงบนโซเชียล

นะคะเอาแบบนี้พี่ตูนเขาดีใจ

อะไรที่ไม่ดีอย่าไปทำไม่ดีหรอกนะ